ช่วงนี้มีคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
เป็นคลิปนักเรียนตีกันขาสั้นกับขายาว
เขาท้าทายกันกลางถนนเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณวันอังคารที่ผ่านมา

ที่บริเวณหน้าปากซอยสุขุมวิทย์๗๑

จุดนี้เป็นช่วงของการท้าทายกันก่อน
แต่ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธนะคุณ
บางคนมีมีดบางคนมีไม้นะคะสังเกตจากในมือเนี่ยนะคะ
ฝั่งที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือฝั่งขาสั้นฝั่งนักเรียนเนี่ย
ฝั่งนักเรียนแล้วดูนอกจากริมฟุตบาทแล้ว
กลางถนนนะฮะเขาก็ลงไปอยู่นะครับ
แล้วก็คนถ่ายคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าถ่ายคลิปได้
สงสารคุณตาที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้
คุณตานั่งนิ่งเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อ

ได้แต่มองว่าเด็กเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่เห็นว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรงคุณตาก็เลยอาจจะนั่งอยู่ตรงนั้น
หลังจากนั้นค่ะก็วิ่งสวนเลนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ
วิ่งไล่ตีกันไปกลางถนนแบบนี้
ที่ถ่ายคลิปได้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาบอกเอาละฮะเริ่มแล้วครับตีกันแล้วครับ
นั่นไปชนรถเขาอีกเขาก็บรรยายถ่ายไปด้วย

แต่ท้ายที่สุดเสียงปี๊ดและตำรวจมา
ตำรวจมาค่ะวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันไปนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าปากซอยเจ็ดสิบ
แขวงคลองตันเขตพระโขนง สิบหก นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือช่วงเลิกเรียนนั่นเองนะคะ
เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกปียพงศ์สุจริตธุรการ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
มีความคืบหน้าจากเหตุทะเลาะวิวาสที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากเกิดเหตุขึ้นแล้วมีผู้ปกครองท่านหนึ่งค่ะของนักเรียนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ได้มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้บอกว่า
หลานชายถูกนักเรียนคู่อริรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บและรถจักรยานยนต์ก็ได้รับความเสียหายด้วยซึ่งตำรวจก็รับเรื่องไว้แล้วนะคะ
และเหลือเพียงรอให้ผู้เสียหายเดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อสอบสวนหาคนกระทำผิดมาดำเนินคดี
เรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็คือพื้นที่นครบาลก็ต้องไปถามพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
หลังจากนี้ก็ได้เชิญตัวผู้ปกครองและอาจารย์มาทำความเข้าใจ
แล้วก็ร่วมกันนะคะในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
และสั่งการเพิ่มเติมไปที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าและตำรวจท้องที่
เชิญผู้บริหารของทั้งสองสถาบันมาหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอีกด้วย
ส่วนปมสาเหตุเบื้องต้นยังไม่แน่ชัด
ไม่แน่ชัดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งของสถาบัน
ส่วนการดูแลความเรียบร้อยสั่งการให้เพิ่มกำลังตำรวจ
เข้าดูแลพื้นที่ที่มีการรวมตัวกันของของกลุ่มวัยรุ่น
ในจุดต่างๆเพื่อป้องกันเหตุบานปลายแล้วค่ะ